คู่รักคู่บุญคู่สร้างคู่สมคู่สีคู่หมานคู่มง

นี่ก็นั่งใกล้ก็ไม่เบรกเพื่อนเลย
ไม่ฟังเพลินอยู่ ซ้อแอนอรดีกับบอสบอยคุณผู้ชม

ก็เลยพาสัญหากันไปทำบุญเสริมดวงนิดนึง
ขอหนุนดวงให้พากันปังยิ่งขึ้นไป
คือจะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยทั้งบอสบอยแล้วก็ซ้อแอนค่ะ
เขาชอบทำบุญเข้าวัดอยู่ตลอด
ซึ่งเมื่อวานค่ะก็พากันไปไหว้พระขอพรที่วัดมหาวนาราม
พระอารามหลวงจังหวัดอุบลราชธานีคุณผู้ชม
เออแล้วพร้อมเขียนด้วยข้อความนะคะไว้ว่าแบบนี้
กราบหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลง วัดมหาวนารามอุบลราชธานีครับ
ซึ่งก็มีแฟนคลับนะคะแฟนเพลงเข้ามาร่วมอนุโมทนาสาธุกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมแต่แต่แต่แต่ แต่ที่สะดุดตา สายตาของพวกเราก็คือ อะไร ค่ะ
คอมเมนต์ของหมอลำสาวร่วมสมัยใหม่พัชรี ที่เข้ามาคอมเมนต์ใต
ภาพว่าบักลาเอ้ยฟ้าวมาเกิดเด้อ โอ้ หมายถึง น้องอะเห รอ เออ นี่เขา มาพร้อม คีย์โน้ตนี้เลยใช่ไหม เออ เอาอีกที เอ้ ย เออ อันนี้หมอ ทำขวัญหรืออะไรยังไง คีย์โน้ตนี้เลย เอาอีกที ไหม บักลาเอ ย ฟ้าวมา เกิด เด้ อ ยังไงอะ แสดง ว่า นั่น น่ะสิ อะพี่แจ็คพูดถูก ข่าวมา เกิด เด้ อ แสดง ว่าหรือว่าเขาลุ้นให้มีน้องอะ

เพราะมันมีในสคริปต์นะไง

ตอนนี้ทั้งสองคนค่ะเตรียมมีข่าวดีเรื่องงานแต่งงานปีหน้า
ย้ำเขาจะแต่ง สองห้าหกเจ็ด นะสำหรับบอสบอยแล้วก็

บันเทิงไทยรัฐเราจะมาบอกที่แรกอีกแล้ว

ไปต่อคุณผู้ชมค่ะแต่ว่ายังอยากอยู่กับข่าวของซ้อแอนนะจ๊ะ

ก่อนหน้านี้ซ้อแอนเนี่ยเขาถอยรถตู้คันใหม่โอ้โห
เอาไว้ใช้ในการเดินทางทำงานนะคะคุณผู้ชม

มันก็หลายเดือนแล้วนะถึงเวลาที่เปลี่ยนจากป้ายแดงมาเป็นป้ายขาวสักที
ยังไงล่ะงานนี้ชาวคนรัก เอ บี เขาก็เผยภาพทะเบียนรถตู้จ้ะเป็นรถตู้ป้ายขาวนะคะของน้องแอนเอาไว้คุณผู้ชม
พี่แจ๊คช่วยดูหน่อยซิมันเป็น นข
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด ขอนแก่น นค คอควายนะคะ นค เออนะ
ป้ายขาวมาแล้วซึ่งเลขทะเบียนอันใหม่ก็คือนค.
เลขสวยเหมือนกันนะและที่สำคัญนี่ไปเหมือนเชอรี่เลยรีบตรงไปที่แผงเลย
จะพลาดที่จะจัดลอตเตอรี่งวดรางวัลที่หนึ่งเมษา จัดมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะ
ใครเห็นใครตามก็อนุโมทนาสาธุด้วยกันละกันนะคะ
ปังค่ะ ดูอยู่หน้าจอตอนนี้ก็จดไว้เลยหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดบ้างอะไรบ้างก็จดไปเลยนะคะคุณผู้ ชม ค่ะค่ะค่ะ